เขาเหมือนกับแอบเข้าไปในหอพัก

ไม่จ่ายเงิน ไม่จ่ายเงินแล้วกล้องวงจรปิดสามารถจับภาพของหญิงส
คนนี้เอาไว้ได้อย่างชัดเจนเลยนะคะ นี่แหละค่ะ เดี๋ยวมาดูพฤติกรรม ใช่ มีกล้องวงจรปิดหมดนะคะ อุ้ยนี่ตั้งแต่ทางเข้าเลยเหรอ เดี๋ยวนี้ทุกที่เนี่ยเขามีกล้อง

มันใช้ประโยชน์ได้เยอะนะคะถ้าหากมีเหตุอาชญากรรมแบบนี้เกิดขึ้น

อันนี้เกิดขึ้นที่หอพักแห่งหนึ่งภายในตลาดแกรนหมู่หนึ่ง
หญิงสาวคนนี้อายุประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปีค่ะ
ก็ใส่หมวกแก๊ปสีขาวสวมหน้ากากอนามัยปิดบังใบหน้า
เธอนั่งรถจักรยานยนต์ที่มีเพื่อนเป็นคนขับเนี่ย
เธอซ้อนมานะมาจอดหน้าหอพัก
จากนั้นก็เดินเนียนเข้ามาในประตูหอพัก
รอจังหวะที่มีคนเข้าคนออก
แต่พอมีคนเข้าเธอก็เข้ามาด้วยนะคะ
จากนั้นเธอขึ้นมานี่ค่ะชั้นสองกับชั้นสาม

มาขโมยเอาเสื้อผ้า รองเท้า

อะไรแบบนี้เนี่ยที่วางเอาไว้หน้าห้องแบบนี้ค่ะ
เดี๋ยวนะหน้าห้องเนี่ยคือเขาไม่เก็บของในห้องเหรอ?

คือที่ไม่มีจริงเขาก็เลยเอาราวตากผ้าอะไรมาไว้หน้าห้อง
แล้วก็เขาก็เหมือนอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวไว้ใจกันเนี่ย
ทุกคนมีคีย์การ์ดไงเขาก็ไม่คิดว่าขโมยมันจะขึ้นมาได้

ดูก่อนว่าเอ๊ะสีชมพูนี่โอเคไหม
แบรนด์เนมอันไหนดูดีมีราคา

จากนั้นพอได้ของแล้วก็ออกไปขึ้นรถจักรยานยนต์
จอดรอหน้าหอพักแล้วก็หลบหนีไปลอยนวล
ดูสิไปห้องเสื้อผ้าห้องรีดผ้าห้องซักผ้า
ผู้ก่อเหตุคงคิดว่ามีกล้องวงจรปิดเฉพาะข้างล่าง
แต่จริงจริง
คนนี้เป็นหนึ่งในผู้เสียหายเขาเล่าบอกว่า

วันที่ สิบ ธันวาคมที่ผ่านมา
และนี่ไม่ใช่ครั้งแรกด้วยนี่ อันนี้ผู้เสียหายนะคะ
เกิดมาแล้วหลายครั้งมีผู้เสียหายหลายรายแต่ไม่มีใครแจ้งความ
เพราะเห็นว่าของที่หายมันก็ไม่ได้มากไม่ได้มายคือคนละชิ้นสองชิ้นอย่างนี้นะคะ
ล่าสุดเหตุการณ์นี้เนี่ยมีผู้เสียหายห้าคน
ทั้งหมดก็เลยนำเอากล้องวงจรปิดเนี่ยไปเป็นหลักฐานประกอบการแจ้งความที่สภ.อุทัย
ให้ตำรวจช่วยติดตามคนร้ายรายนี้มาดำเนินคดีหน่อยนะคะ
หน้าชัดเจนเหมือนกันนะครับ ใช่ค่ะ